มีสาวอุดรธานีไปร้องกับตำรวจให้ตามตัวหนุ่มแสบรายหนึ่งนะคะ
หลังจากพูดคุยกันผ่าน บี ทอล์ค
จากนั้นก็ลวงให้ไปเจอกันที่รีสอร์ท
ก่อนที่จะเชิดรถเก๋งหนีไป

พบพฤติกรรมมีการผัวพันกับยาเสพติด
แล้วก็ชอบแต่งเครื่องแบบอวดสาวในโลกโซเชียลด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจภูธรบ้านเทื่อม
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ว่าถูกชายอายุ ยี่สิบ ปีชาวอำเภอกุดจับ
รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชัน บี ทอล์ก
ลวงเข้ารีสอร์ทก่อนจะเชิดรถเก๋งหนีไปค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าพูดคุยกับชายคนดังกล่าวได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
เป็นคนหน้าตาดีพูดจาก็ดี
อ้างว่ากำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
วันเกิดเหตุขอนัดพบที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ
ตัวเองก็ขับรถเก๋งซึ่งเป็นของแม่ไปพบ
จากนั้นชวนไปบ้านญาติแล้วก็อาสาขับรถให้

และเลี้ยวรถเข้าไปในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อ้างบอกว่าอยากอยู่กันตามลำพัง

ผู้ก่อเหตุตะโกนบอกว่าจะไปซื้อเครื่องดื่มและอาหารในตลาด

ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงยังไม่กลับมาค่ะ
โทรศัพท์ไปหาก็ไม่รับสาย
ก็เลยคิดว่าถูกขโมยรถแน่นอน

ด้านชุดสืบสวนออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นทราบว่าไม่ได้เรียนหนังสือ พัวพันกับยาเสพติด และยังชอบแต่งเครื่องแบบ
ถ่ายรูปลงโซเชียลเพื่อลวงสาว ล่าสุดยังไม่ได้นำรถที่ไปที่ได้นี้ไปขายนะคะ คาดว่าน่าจะจับกุมตัวได้